อาจารย์ธิดาครับในฐานะอดีตประธานนปช มีคนบอกว่าจริงๆเนี่ยเขาก็อยากจะให้รณรงค์กันได้เต็มที่
รับหรือไม่รับเนี่ย แต่ถ้าปล่อยให้รณรงค์เขากลัวว่านปชจะไปสร้างความวุ่นวายสับสน
ในที่สุดก็จะเกิดความวุ่นวายขึ้นมาเลยห้ามทั้งสองด้านเลย
เราเคยผ่านการทำประชามติเมื่อปี ห้าสิบ ในครั้งนั้นเนี่ยมันก็เป็นบรรยากาศคล้ายกัน ครับ
มีการประกาศกฎอัยการศึก แต่ว่าอาจจะมีความเชื่อมั่นในฝั่งผู้ร่าง ครับ
ก็เลย มีการให้สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นได้ดีกว่าในครั้งนี้ อืม
แล้วก็เมื่อผลออกมา ฝั่งที่ไม่ต้องการให้ผ่าน เราแพ้ ถามว่ามีอะไรเกิดขึ้นไหม ไม่มีเลย นะคะ อืม
เพราะนั้นดิฉันจะเปรียบเทียบว่าอันที่จริงแล้วการทำประชามติเนี่ย มันเป็นวิญญาณของ ฝ่ายประชาธิปไตย
มันจึงพิสูจน์ว่านะคะ การทำประชามติในระบอบที่เป็นอยู่ขณะนี้ซึ่งไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตยเนี่ย ครับ
ผู้ทำเนี่ยนะฮะฝ่ายรัฐเนี่ยนะฮะจะมีความจริงใจที่จะทำให้ประชามตินั้นเนี่ยสะท้อนความเป็นจริงของประชาชนหรือเปล่า
แม้ว่าขณะนี้อยู่ในอำนาจรัฐาธิปัตย์ แต่ว่าถ้าท่านจริงใจว่าต้องการจะให้รู้ว่าประชาชนเนี่ย มีความคิดเห็นต่อรัฐธรรมนูญนี้อย่างไร
ท่านก็ควรจะเปิดประตูเต็มที่เลย
และดิฉันก็เชื่อว่าแม้กระทั่งนักวิชาการผู้ร่างเนี่ยมันต้องมีวิญญาณนักวิชาการกล้าดวลเลย
ว่าอะที่ผมเขียนเนี่ยคุณเห็นว่าไม่ดีตรงไหนพูดถึงระบบเลือกตั้งที่มาสวก็คือมันต้องมีวิญญาณ ของนักวิชาการ นะฮะที่น่านับถือ
แต่ว่าถ้าการปิดปากไม่ให้ฝ่ายอื่นพูดเนี่ยในทัศนะของดิฉันเนี่ยคิดว่า อันนี้เนี่ยในส่วน ฝ่ายผู้ร่างด้วยนะคะ ครับ ฮะฮะ
ดิฉันคิดว่าดิฉันเองก็ถือว่าก็ถือว่าเราเป็นนักวิชาการถึงแม้จะเป็นสายวิทยาศาสตร์ นะฮะก็ตามก็รู้สึกว่าอาย นะว่า แม้จะอยู่ในบรรยากาศของระบอบรัฐาธิปัตย์ ฮะฮะอืม
แต่ปัญญาชนส่วนหนึ่งผู้สนับสนุน และผู้เขียนร่างรัฐธรรมนูญนี้เนี่ยควรจะนะฮะก็คือแฟร์แล้วก็กล้าหาญว่าคุณเขียนเนี่ยมันดียังไง คุณก็กล้าเปิดเวทีให้พูดกันให้มันเต็มที่เลยนะคะแล้วในส่วนเจ้าของรัฐธิปัตย์ปัจจุบันเนี่ยท่านถ้าท่านบอกว่าท่านก็ไม่เห็นมีอะไรแตกต่างเมื่อกี้ที่ที่อาจารย์พูด ก็คือท่านคิดว่า
อาจจะไม่ต้องรับผิดชอบเพียงแต่ว่าจะทำยังไงต่อ ถ้าท่านจริงใจก็ท่านควรจะ ควรจะอยากรู้ว่าประชาชนคิดอย่างไรกับร่างรัฐธรรมนูญนี้ ถึงแม้ว่าวิญญาณท่านจะต่างกับวิญญาณของ ฝ่ายประชาธิปไตย แต่ว่าถ้าท่านต้องการรู้ความจริง เพื่อที่จะทำใหอืม้บ้านเมืองเนี่ยสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีได้เนี่ย

ปัตย์เนี่ยเปิดประตู ให้เต็มที่จริงๆอย่างจริงใจ
คุณจตุรนต์ฉายแสงครับในฐานะที่เคยรักษาการเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยอยู่พรรคหนึ่ง
เขากลัวพรรคเพื่อไทยจะไปรณรงค์คนกันใหญ่โตเลยก็เลย ป้องกันเอาไว้ก่อน
รักษาการ รักษาการหัวหน้าพรรคไทยรักไทยไม่ใช่เพื่อ เพื่อ ไทยนี่เป็นสมาชิกเท่านั้นเอง เอ่อ เรื่องกลัวพรรคเพื่อไทยจะ อ๋อไทยรักไทยฮะ ครับ ครับครับ
รณรงค์มากมายอะไรเนี่ย ไม่มีเหตุผล นะเพราะว่าเขามีกฎหมายมีคำสั่งห้ามพรรคการเมืองดำเนินกิจกรรมอยู่แล้ว
มีมีคำสั่งอยู่แล้ว ทำอะไรไม่ ได้อยู่แล้ว ครับ เพราะฉะนั้นพรรคพรรค ในในฐานะพรรคการเมืองจะไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้ว
ครับ ในฐานะบุคคลก็อาจจะ ต่างคนต่างทำอะไรเท่าที่ทำได้
แต่ว่าเรื่องการรณรงค์เนี่ยนะครับ ยังไปตีความว่า พอตัดคำว่ารณรงค์ออกจากกฎหมายแล้วเลยห้ามรณรงค์
รณรงค์ไม่ได้เนี่ยอันนี้ตีความเกินไปนะ เกินไปเพราะว่า ตามหลักแล้วจะห้ามอะไรก็ต่อเมื่อกฎหมายห้าม ครับ
แต่ว่าเอาล่ะ ไม่พูดกันเรื่องคำว่ารณรงค์ก็ได้กฎหมายนี้ก็บอกว่า
บุคคลย่อมมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นและเผยแพร่ความคิดเห็น ครับ
เผยแพร่ความคิดเห็น เผยแพร่ แปลว่า แปลว่าโฆษณาให้เป็นที่รู้จักแพร่หลาย ฮะ
ตามพจนานุกรม นะครับ เวลานี้เผยแพร่อะไรไม่ได้เลยครับ
แจกเอกสารก็คือการเผยแพร่นะแจกเอกสารพอไปแจกเอกสารเกินห้าคนบอกว่า
ขัดคำสั่งคสช ซึ่ง มันเป็นการใช้อำนาจโดยไม่ชอบอย่างยิ่ง ห้ามชุมนุม
เพราะว่าเขาไปแจกเอกสารไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยอะไรกับใคร แล้วบ้านเมืองกำลังมีประชามติ
ทั่วโลกเขามีประชามติประเทศเจริญแล้วเนี่ย เขาไม่ทำแบบ แบบเมืองไทยนะครับ
เขาให้แสดงความเห็นได้เต็มที่เผยแพร่ข้อมูลอะไรต่างๆได้เต็มเต็มที่
รณรงค์ได้เต็มที่ แต่ของเรานี่ไม่ได้ไม่ให้ไม่ให้ฝ่ายเห็นต่างทำอะไรได้เลย
การแจกเอกสารยังไม่ผิด ตอนหลังนี่ไม่ได้ไม่ได้ เกินห้าคน
มี สามสี่ คน ผู้สื่อข่าวคนหนึ่งใช่ไหมฮะ
ก็ จับเรื่องชุมนุมเกินห้าคนไม่ได้ก็เลยจับฐานมีเอกสารในครอบครอง
และบอกว่าเป็นเอกสารบิดเบือนและให้ไปสู้คดีเอา ครับ
ซึ่งมันก็ไม่ได้ไม่มีการพิสูจน์ว่าว่าบิดเบือนหรือไม่อย่างไร
แล้วจริงๆมันมันไม่มีบิดเบือนหรอกความเห็นต่างมันบิดความเห็นที่แตกต่างกัน
ถือเป็นเรื่องบิดเบือนไม่ได้มันมันมันไม่ใช่การบิดเบือน
แต่ว่าก็เอาจับไปขังแล้ว ก็ทำให้คนเกิดความ กลัว อันตราย อืม
ว่าจะถูกจับถูกดำเนินคดีถูกเอาไปขัง
อันนี้ทำให้ทำให้การแสดงความคิดเห็นทำได้น้อยมากนะครับ
เดี๋ยวนี้คือถ้าคนคิดจะส่งจดหมายก็ไม่ส่งไม่ได้แล้ว
ส่งจดหมายคือการเผยแพร่อย่างหนึ่งนะครับ ไม่ได้ผิดกฎหมายนะ
ที่ไปจับจับจดหมายกันเนี่ยด้วยข้ออ้างว่ามีเนื้อหาบิดเบือน
แต่ก็ไม่มีให้สารที่ไหนวินิจฉัยว่าบิดเบือนจริงหรือเปล่า
แล้วก็ไม่มีใครเห็นด้วยว่าเอกสารนั้นคืออะไร แต่สร้างเรื่องเป็นเรื่องใหญ่โตว่า
มีขบวนการมาทำเอกสาร ต้องเข้าใจก่อน
ส่งจดหมายถึงกันคือการเผยแพร่อย่างหนึ่งไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรเลย
แล้วบิดเบือนหรือไม่บิดเบือนก็เป็นเรื่องที่ต้องพิสูจน์
แต่เวลานี้สมมุติว่าผม อยากจะส่งจดหมายให้คน เนื่องจากผมต้องการเผยแพร่เนี่ยอืม
ถ้าเกิดส่งเยอะไปรษณีย์ก็คงจะไปอายัดจดหมายผม
ผมก็ต้องไปร้องสารปกครองว่าคุณมาอายัดได้ยังไงในเมื่อจดจดหมายนี้ไม่ได้มีอะไรผิดกฎหมาย
แต่เขาบอกว่าสงสัยจะเป็นขบวนการอะไรเพราะส่งเป็นปึก

ลายเป็นไปรษณีย์นี่ ได้เงินค่าสแตมป์ไปเปล่าๆ แล้วไม่ต้องทำงานกัน
อันนี้ไม่ไม่ถูกนะครับ แต่ที่สำคัญคือ เป็นการปิดกั้นการแสดงความคิดเห็น
ซึ่งทำให้ทำให้เสียหายมากเรา
เรามีการลงประชามติกันโดยที่จนป่านนี้รัฐธรรมนูญยังไม่ถึงชาวบ้าน
มีการชี้นำฝ่ายเดียวโดยฝ่ายที่ ไปชี้แจงรัฐธรรมนูญ
ซึ่งก็มักจะไปบอกว่า รับไปเถอะให้ผ่านไปเถอะจะได้
ประเทศจะได้เดินหน้ารับไปเถอะจะได้เลือกตั้ง
เจ้าหน้าที่ที่ใช้งบประมาณเนี่ยไปพูดอย่างนี้กันทั้งนั้น
เต็มบ้านเต็มเมืองหลายแสนคน เด็กไปแจกเอกสาร เจ็ดคนโดนจับสามคนโดนจับ อืม
อีกฝ่ายหนึ่งพูดอะไรไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ไม่ให้ประชาชนรู้ด้วยนะ
เนื้อหารัฐธรรมนูญคืออะไรเอกสารก็ไม่มีมีแต่คนไปบอกว่ารับไปเถอะ
จะได้บ้านเมืองจะได้เดินหน้า เรากำลังลงประชามติกันโดยกระบวนการที่
ปิดหูปิดตาประชาชนอย่างอย่างร้ายแรง ครับครับ คุณธนาชีรวินิตครับ
ในฐานะ ตัวแทนประชาธิปัตย์ล่ะคืนนี้คิดยังไงกับประเด็นเนี้ย
ประเด็นเรื่องการห้ามการเผยแพร่เรื่องการรณรงค์
คืออย่างนี้ครับ การทำประชามติคราวนี้เนี่ย
เป็นการทำประชามติกับกฎหมายสูงสุดของประเทศ ซึ่งจะต้องใช้กับคนไทยทุกคน ครับ ฮะ
แล้วเป็นกฎหมายที่จะจัดสรรอำนาจขององค์กรต่างๆที่จะมาดำเนินการต่อไป
กับประชาชนกับภาครัฐก็ดี เพราะฉะนั้นมันมีความสำคัญมาก
นั่นคือประเด็นที่พรรคประชาธิปัตย์พูดตลอดเวลาว่า
การทำประชามติรัฐธรรมนูญนั้นต้องเป็นเสรีและเป็นธรรม
เพราะถ้าไม่เสรีและเป็นธรรมเนี่ย คนไปลงประชามติโดยความรู้เท่าไม่ถึงการ
โดยไม่มีความรู้ โดยไม่มีข้อเท็จจริง โดยไม่มีการพิสูจน์ว่า
สิ่งที่อยู่รัฐธรรมนูญนั้นดีหรือไม่ดีอย่างไรเนี่ย ครับ
ท้ายที่สุดมันจะเป็นจุดประเด็นของการเกิดความขัดแย้ง เกิดปัญหาในอนาคต
สิ่งที่เรายอมรับตรงกันก็คือว่าวันที่คสชทำรัฐประหาร
สิ่งต้นๆที่คสชประกาศก็คือจะจัดให้มีการเลือกตั้ง

นั่นแสดงให้เห็นว่าคสชก็ยอมรับว่า
ประเทศนี้เดินหน้าด้วยระบบประชาธิปไตยเท่านั้นเอง
เพียงแต่คสชเข้ามาในกิจการในช่วงเวลาพิเศษ
เพื่อจะขัดขจัดความขัดแย้งอะไรก็แล้วแต่
แต่ทุกคนเห็นตรงกันว่าเราต้องเดินไปในระบอบประชาธิปไตย
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นขณะนี้เนี่ยในฐานะเป็นพรรคการเมืองเนี่ย
จะเห็นได้ว่าประชาธิปัตย์ยังไม่พูดเลยว่ารับหรือไม่รับรัฐธรรมนูญฉบับนี้
แต่กำลังทำหน้าที่ให้ประชาชนโดยทั่วไป
ซึ่งวันนี้ก็มีโพลออกมาว่า
คนประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาไม่มีโอกาสอ่านรัฐธรรมนูญ

แล้วเป็นไปได้อย่างไรที่คนทั้งประเทศจะไปลงประชามติ
โดยที่ตัวเองยังไม่มีความเข้าใจรัฐธรรมนูญ

พูดว่าถ้าการผลการลงประชามติออกมา

ผลออกมาก็จะนำไปสู่ เป็นปัญหาของประเทศอีก

วันนี้เนี่ยรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย มีทั้งดีและไม่ดี
คนที่ร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยผมเชื่อมั่นว่าเขาก็สามารถพิสูจน์ได้ว่า

เพราะฉะนั้นเขาสามารถที่จะตอบข้อโต้เถียงของคนที่ไม่เห็นด้วยได้
แต่ในขณะเดียวกันคนที่ไม่เห็นด้วย
ก็ต้องมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็น
เพราะอะไรครับ เพราะว่าเขาต้องอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ไปตลอดนะ

และรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยพิเศษกว่ารัฐธรรมนูญฉบับอื่น
ก็ตรงที่ว่าแก้ไขยากมาก แก้ไขยาก
ในอนาคตเนี่ยจะแก้ไขรัฐธรรมนูญต้องมีเสียงสวหนึ่งในสาม
มาลงมติลงชื่อร่วมแก้ด้วย
นั่นหมายถึงว่าตัวแทนประชาชนสสเนี่ยไม่มีสิทธิ์โดยตัวเองที่จะแก้รัฐธรรมนูญ

ถ้าปล่อยให้สถานการณ์เป็นอย่างนี้แล้วรัฐธรรมนูญที่ออกมา
สมมุติว่าไม่ได้เป็นที่ต้องการโดยทั่วไปของประชาชน

ท้ายที่สุดเนี่ยมันจะเป็นประเด็นขัดแย้งต่อไปในอนาคต

หนึ่ง การทำประชามติของประชาชนนั้นทุกคนต้องมีสิทธิแสดงความคิดเห็น
ส่วนว่าใครทำผิดกฎหมายก็ว่ากันไปตามกระบวนการของกฎหมาย อืม
กฎหมายที่ประชามติที่เขียนมาเนี่ย
ผมมองนะครับว่า เนื่องจากเป็นเรื่องสำคัญเนี่ย
พอไประบุรายละเอียดที่มันเล็กน้อยเกินไป
มันทำให้ขบวนการในการทำประชามติเนี่ย

และโดยเฉพาะเมื่อฟังจากอาจารย์สมชัยเนี่ยบอกว่า
สนชเนี่ยไปตัดข้อความที่อาจารย์เสนอไป

ให้รณรงค์อย่างเท่าเทียมกันตัดออก
เนี่ย เวลาเราไปดูกฎหมาย
เราต้องดูเจตนารมณ์ของคนร่างกฎหมายนะครับ
นั่นแสดงว่าเขาอาจจะไม่ต้องการ
ให้มีการรณรงค์อย่างเท่าเทียมกัน
พอเวลามีการดำเนินคดีตามกฎหมายเนี่ยบางทีศาลเนี่ยเขาจะไปดูเจตนารมณ์ของคนร่างว่าร่างอย่างไร ขณะร่างเนี่ยมีเจตนารมณ์อย่างไร เ พราะนั้นเป็นสิ่งที่เราเรียกร้องครับครับ ครับ
มารถที่จะถกได้ว่าตัวเองจะต้องอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยดีหรือไม่ดีอย่างไร แ ล้วครับ

ท่านมาแนวเดียวกันหมดเลยนะ
เรื่องต้องการให้คลายกฎคลายความเข้ม
อาจารย์ทำอย่างอื่นไม่ได้เพราะว่าเป็นแค่รักษาการ

อาจารย์ไม่ได้ยุ่งเรื่องคำสั่งคอสช.
อาจารย์ไม่ได้เกี่ยวกับพรบความมั่นคง
อาจารย์ไม่ได้เกี่ยวพรบคอมพิวเตอร์
อาจารย์ไม่ได้ยุ่งกับพรบความสะอาด
มันจะทำอะไรได้บ้างจากวันนี้ไปถึงวันเลือกตั้ง
ครับคือต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าคุณสุภาพ
แม้ว่าในพรบประชามติเนี่ยจะไม่มีข้อความว่า
เปิดโอกาสให้เกิดการรณรงค์อย่างเท่าเทียมกันก็ตามนะฮะ

การจัดทำประชามติให้เกิดความเที่ยงธรรม
เป็นสิ่งซึ่งเป็นหลักการของการจัดการอยู่แล้ว
กฎหมายจะเขียนหรือไม่เขียนกกตก็ต้องทำ
ให้เกิดความเที่ยงธรรมนะครับ

ก็ต้องอยู่ภายใต้กรอบกิจกรรมต่างๆ ที่เราสามารถดำเนินการได้
ว่าเราทำได้มากน้อยเพียงไรนะครับ
ผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับว่าในสิ่งซึ่งทางกกตพยายามทำมาโดยตลอด
ก็คือว่าเราพยายามจำแนกแยกแยะ
สิ่งใดก็ตามซึ่งทำแล้วไม่ผิดกฎหมาย
อะไรก็ตามที่ทำแล้วเนี่ยทำให้เกิดความเที่ยงธรรม
เป็นธรรมกับทุกฝ่ายเนี่ยเราส่งเสริม นะครับ
แม้ว่าการพูดบางอย่างเนี่ยต้องบอกว่า
อาจจะขัดใจกับคนบางคนในสังคมก็ตาม

ดังนั้นเนี่ยหลายเรื่องครับที่ผมพยายามบอกว่า
การจัดเวทีอภิปราย การจัดอภิปรายถกเถียง
การแจกเอกสารเอกสารชิ้นใดบ้างที่แจกได้นะครับ
ในขณะที่บางคนอาจจะบอกแจกไม่ได้ก็ตามเนี่ย
เราก็ยังบอกว่าแจกได้ นะครับ ครับ
สิ่งต่างเหล่านี้นะครับก็คือบทบาทของทางกรรมการการเลือกตั้ง
ที่จะพยายามให้เกิดความเที่ยงธรรมเท่าที่สามารถทำได้ ครับ
เพียงแต่ว่าท่านก็ต้องพยายามหาทาง
ทำความเข้าใจกฎหมายอื่นๆ นะครับ อืม
แล้วก็พยายามที่จะใช้ โอกาสของการทำการรณรงค์นะครับ

ภายใต้เงื่อนไขข้อจำกัดต่างๆของสังคมที่ มีอยู่ด้วยนะครับครับครับ
นี่ก็คงจะเป็นเรียกว่าเป็นการชี้แนวทาง

พยายามจะเอาไมโครโฟนเอากล้องไปถาม เยอะเลยครับ
ว่ารู้เรื่องรัฐมนูลมากน้อยแค่ไหน

นี่คือตัวอย่างบางตัวอย่างที่จะให้ดูก่อนปิดเบรกนี้ครับ
อ่านตามหนังสือพิมพ์บ้างนะครับ แต่ก็พยายามที่จะหาข่าวเพิ่มเติมจากหนังสือพิมพ์อยู่บ้างครับ ไม่รู้เรื่องเลยสักอย่างเลยนะครับผม ไม่แจกครับ ทางรัฐบาลเขาแจกเอกสารนะครับ ยังเลย ยังไม่มีใครมาให้อ่านเลย ไม่ทราบ
ครับ ยังไม่ทราบครับก็ฟังวิทยุ ก็ฟังทุกวันเลยครับเนี่ยว่า บอกว่า วันที่เจ็ดสิงหานี่ครับ ก็ทราบได้แค่นี้แหละครับ

พยายามจะถามมากกว่านี้เพื่อจะหาคนที่รู้เรื่อง
มาช่วยคานหน่อยว่าอ๋อมีคนรู้เรื่อง

จะอะไรยังไงก็ตามแต่นี่เป็นตัวแทนของประชาชนนะครับ
ช่วงหน้า ทีมงานของไทยรัฐไปดูว่าครูคอเนี่ย
ออกจากบ้านวันหนึ่งเนี่ยไปทำอะไรบ้าง
เคาะประตูบ้าน บอกกับประชาชนว่ายังไง
เวลาไปบอกกับประชาชนบอกยังไง
เรามีตัวอย่างมาให้ท่านดูพักสักครู่ครับ